คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องทางคดีหน่อยค่ะ
คือตอนนี้เรื่องของการตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องบาดแผล
คือณตอนนี้เราก็ยังรอผลการชนะสูตรอยู่นี่แหละค่ะ
แต่ทีนี้สองทนายไม่ว่าจะเป็นทนายรณรงค์
แล้วก็ทนายรัชพลคือตั้งข้อสังเกตว่า
สรุปแล้วบาดแผลนี้มันเกิดก่อนหรือหลังการเสียชีวิต
เพราะอะไรเพราะมันมีผลกับรูปคดี มีผลกับการแจ้งข้อหานะคะใช่ครับ

คือตัวทนายได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดตรงหน้ากรฟภ.
ตอนที่คุณตังโมตกเรือคือทนายรณรงค์บอกนะว่า
วินาทีที่คุณตังโมตกลงไปในน้ำไม่ได้จมเลยนะ
ยังลอยคออยู่เพราะคุณตังโมเองก็ว่ายน้ำเป็น
ทีนี้พอมีการไปถามผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
คือเขาบอกว่าเวลาที่จะช่วยเหลือคนตกน้ำได้

แต่ตอนนั้นเนี่ยปอเนี่ยวนเรือสปีดโบ๊ทกลับไปเนี่ย
ระยะห่างจากจุดที่ตังโมตกน้ำคาดว่าน่าจะสักประมาณห้าเมตร
ทีนี้ทนายรณรงค์ก็เลยบอกว่าเอ๊ะแล้วทำไมห้าคนบนเรือน่ะ
ถึงไม่ลงไปช่วยหมายความว่าอะไร
คนบนเรือเห็นคุณตังโมจมน้ำต่อหน้าต่อตา
แล้วไม่ช่วยอันนี้จะเข้าข่ายฆาตกรรม
แล้วถามว่าทนายรณรงค์โทษมันคืออะไรบ้าง
ทนายรณรงค์บอกว่าโอ้โทษเนี่ยประหารชีวิต
จำคุกตลอดชีวิตหรือว่าจำคุกไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเลยอะค่ะ
ทำไมเขาถึงไม่เอาขึ้นมาตอนที่เขา
เรือเรือเขาจอดนิ่งนะถ้าผมดูไม่ผิดน่ะ
เรือเขาจอดนิ่งแล้วมันลอยอยู่ข้างหน้า
มันเรื่องนี้มันมีคำอธิบายอยู่สองทฤษฎี
ทฤษฎีแรกก็คือเพื่อนไม่เห็นจริง
วนกลับมาแล้วไม่เห็นแตงโมจริง อีกทฤษฎีหนึ่ง
อันนี้เป็นทฤษฎีใหม่นะ คือในช็อตที่วนกลับมาแล้วอะ
แล้วมาจอดเรือ ด้วยความที่มันอยู่ใกล้กัน
ทั้งห้าคนเห็นแตงโมกำลังหล่นน้ำแล้วคิดว่า
แล้วรู้ว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยว่ายน้ำเก่งก็คิดว่าไม่จม
ก็ตะโกนคุยกันด้วยความเมาด้วยด้วยความคึกขนองด้วยความเมา
คิดว่าเพื่อนไม่เป็นอะไรแต่เพื่อนด้วยความที่เจ็บขามาก
แล้วกว่าจะวนกลับมามันก็นาทีได้นะ กว่าจะวนกลับมา
เริ่มหมดแรง แล้วไม่โยนชูชีพไปให้เขา
เขาหมดแรงต่อหน้าทั้งห้าคนแล้วก็จมลงน้ำไปอืม
ทีนี้ทั้งห้าคนก็เลยสติแตก มันอาจจะเป็นฆาตกรรมได้ อืม
มันอาจจะเป็นฆาตกรรมได้แต่การพิสูจน์เนี่ย
ยังยังต้องหาหลักฐานเพิ่มอีก เนี่ยค่ะที่ทนายรณรงค์บอกนะคะ
แล้วก็ที่โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าหลักฐานชิ้นสำคัญ
พลิกคดีเดาว่าแผลที่ขาเกิดหลังตายอันนี้
ทนายรณรงค์บอกนะว่าแผลที่ขาน่ะจริงมันจะเป็นหลักฐานสำคัญเลย
แล้วบอกได้ว่าเกิดก่อนหรือเกิดหลังตายซึ่งตอนนี้รอ
ต้องไปตรวจสอบถามว่าต้องตรวจเรื่องอะไรบ้าง
ต้องไปดูเรื่องการกระจายของเลือดโดยรอบบาดแผลค่ะ
เพราะอะไรสมมุติถ้าเกิดว่ามันเกิดก่อนตายแปลว่าร่างกายยังสูบฉีดอยู่
เลือดยังไหลเวียนอยู่มันจะมีเลือดเนี่ยแทรกอยู่ตามชั้นต่างของร่างกายเลย
ชั้นไขมันชั้นผิวหนังต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นหลังตายเนี่ย
หัวใจไม่สูบฉีดเลือดแล้วไงเลือดมันก็จะกระจายอยู่ไม่เยอะมากนะคะ
แล้วก็จะมีผลต่อรูปคดีทีนี้ทนายรณรงค์บอกว่า
ผมถามไปยังแพทย์นิติเวศแต่ไม่ใช่คนที่ผ่าคุณตังโมนะ
หมายถึงแพทย์นิติเวศที่แบบทำหน้าที่แบบชนะสูตรศพคนอื่นเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าแผลในตัวของคุณตังโมมีจุดเดียว
คือที่บริเวณขาขวาก็คาดว่าถูกใบพัดเรือ
ส่วนแผลอื่นเป็นสภาพที่เกิดขึ้นหลังจากเสียชีวิต
แล้วจมอยู่ในน้ำเป็นเวลานาน
ศพก็เริ่มเปลี่ยนสภาพก็เลยเป็นแบบนั้นน่ะนะคะ
คือตอนนี้หลายคนกลายเป็นมาตั้งข้อสังเกตนะ
แล้วก็เปลี่ยนแนวทางแล้วนะคือเหมือนไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ
แต่หลายคนเชื่อว่าเป็นฆาตกรรมอีกแล้วนะครับ
อีกหนึ่งคนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไป
ก็คือทนายรัชพลศรีสาครนะฮะหลังจากทนายรัชพลเนี่ย

แต่ทำร้ายถึงตายไม่แน่นะครับ
โดยทนายรัชพลให้ข้อมูลว่า
เขาตั้งข้อสังเกตว่าช่วงก่อนลงเรือ
คุณแตงโมรู้หรือเปล่าว่าจ๊อปกับโรเบิร์ตมาลงเรือด้วย
กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือกรณีตอนที่นั่งทานอาหารกันที่ร้านอาหารที่ปฐุมเนี่ย
แล้วคุณแตงโมเอากระเป๋าวางขั้นกลางเนี่ย
ที่เห็นนะที่เห็นตามภาพเนี่ยนั่นหมายถึงคุณแตงโมอาจจะไม่เริ่มโอเค
หรือเริ่มไม่ไว้ใจกับบรรดาผู้ชายตรงนี้หรือเปล่า
ซึ่งในอีกมุมหนึ่งก็อาจแสดงให้เห็นฝ่ายชาย
แสดงให้ฝ่ายชายเห็นว่าฝ่ายหญิงมีท่าทีไม่โอเค
จนอาจจะทำให้ฝ่ายชายมีความรู้สึกที่ไม่พอใจหรือเปล่า
คือมันมีกระเป๋าคือมันจริงตรงนั้นคุณตังโมไม่ได้นั่งติดกับคุณกติกนะ
นั่งอยู่คนละที่กันแล้วก็ที่ข้างคุณตังโมเป็นเก้าอี้ว่าง
แล้วไม่มีใครมานั่งคุณตังโมก็เลยเอากระเป๋ามาตั้งไว้ข้าง
แล้วหลังจากนั้นก็เป็นชายหนุ่มที่นั่งอยู่อะค่ะ

การที่ผู้หญิงเอากระเป๋ามาตั้งไว้เก้าอี้ข้าง
เพื่อไม่ให้คนมานั่งเพราะอะไรเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
คืออย่างนี้มีคนสงสัยเมื่อดูจากตำแหน่งที่ตั้งนะตำแหน่งที่นั่ง
ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะฮะมีปอ มีกติก มีแซนนั่งอยู่สามคน

ส่วนโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งแตงโมเนี่ยมีแตงโม
และมีเก้าอี้ว่างที่มีกระเป๋าของแตงโมขั้นกลาง

หลายคนบอกว่าทำไมเพื่อนผู้หญิงไม่ไปนั่งอยู่ด้วยกัน
ฝั่งนู้นล่ะทำไมมานั่งฝั่งนี้อยู่โดดเดี่ยวเดียวได้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมานั่งกับผู้ชายที่ตอนแรกบอกไม่รู้จัก
ใช่ เออนะครับเนี่ยเป็นเหตุที่ให้ทนายรัชพลสงสัย
ทนายรัชพลบอกว่าพอฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่พอใจคุณแตงโมแล้วพอลงเรือเนี่ย
อาจจะมีการโอ้โหพยายามเคลียร์กันในลักษณะที่อาจจะทำให้คุณแตงโมไม่พอใจกลับด้วย
และอาจจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้โรเบิร์ตแกล้งหรือขับเรือกระชากหรือเปล่า
เพราะหากเป็นเช่นนั้นนะตามการตั้งข้อสังเกตของทนายรัชพล
จะเข้าข่ายเจตนาทำร้ายให้ถึงตายซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งต่างจากประมาททำให้ถึงตายที่มีโทษจำคุกแค่สิบปีนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังสอดคล้องกับกรณีที่หนึ่งในห้าคนเนี่ย
มีการทิ้งขวดวายลงน้ำ
สอยเห็นว่ามีเหตุการณ์อะไรที่แปลกเกิดขึ้นในเรือ
ทีนี้ก็ต้องไปดูซิว่าพวกเขากลบเกลื่อนหรือทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่านะฮะ
อย่างเรื่องที่โยนขวดวายทิ้งเนี่ยมันก็มีผล
นะครับเพราะว่าถ้าคุณประมาทเฉยเนี่ยสารอาจจะรอลงอาญา
แต่ว่าถ้าคุณประมาทด้วยเมาด้วยเนี่ยสารอาจจะไม่รอลงอาญาก็ได้

ในส่วนนี้นะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรคนก็ไม่อยากให้รู้อยู่แล้วว่าเมา
นะครับเพราะว่ามันจะมีผลทางกฎหมายแน่นอน
เพราะฉะนั้นทุกคนรู้นะครับก็เลยเป็นเหตุหนึ่ง
อาจจะเป็นเหตุหนึ่งก็ได้ที่ทำให้มีการทำลายขวดวายออกไป
ทีนี้ค่ะทนายรัชพลพูดถึงกรณีของแซนด้วย
บอกว่าตอนนี้มีโอกาสโดนแจ้งข้อหาประมาท

ตอนที่แซนอ้างว่าแตงโมมาขอจับขาของแซนก่อนที่จะฉี่
ซึ่งจากการให้การเนี่ยเท่ากับว่าอะไร

แล้วเหมือนกับว่าอะงั้นก็แปลว่า
แซนก็ต้องรับที่จะดูแลไม่ให้ตังโมตกสิ

ทำให้ตังโมตกไปแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตเนี่ย
อันนี้แซนอาจจะโดนตั้งข้อกล่าวหาได้นะ
รวมถึงข้อหาแจ้งความเท็จอันนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะโดน
ซึ่งคือเขาบอกว่าผู้ต้องหาส่วนใหญ่ให้การไม่ตรงกัน

ทั้งห้าคนให้การไม่ตรงกัน
ดังนั้นก็เลยเชื่อว่าห้าคนบนเรือเนี่ย
มันต้องมีแหละคนที่พูดไม่จริงคนที่โกหกอะค่ะ
แล้วนอกจากนี้ทนายรัชพลก็พูดถึงเรื่องประเด็นบาดแผลของคุณตังโม
ตอนที่คุณไทยออกมายืนยันเนี่ยนะว่าจริงมีบาดแผลที่หัว
ก็เลยทำให้น่าเชื่อว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
เกิดขึ้นก่อนแน่เลยก่อนที่คุณตังโมจะตกเรือ
และผลชนะสูตรของบาดแผลมันจะตรวจสอบข้อได้จริงได้
อันนี้คือเป็นสองทนายดังที่มาตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้นะคะ